คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับ
คือพาดหัวว่าปลุกขึ้นมาตาย
แต่จริงนะฮะกู้ภัยไม่อยากปลุกผู้ชายคนนี้ขึ้นมาตายหรอก
เขาเป็นห่วงเพราะเห็นผู้ชายคนนี้นอนอยู่ข้างถนน
ก็เลยไปปลุกเพื่อจะส่งกลับบ้าน
แต่ปรากฏสักพักหนึ่งได้รับแจ้งมาอีกทีว่า
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่กลางถนน
คุณผู้ชมไปดูคลิปที่กู้ภัยเขาถ่ายก่อนหน้านั้นนะครับ

นี่ครับเพราะว่าเป็นคนจริง
แต่ว่าเสียชีวิตแล้วจากการถูกรถทั้งชนทั้งทับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะครับเป็นกล้องหน้ารถนะฮะ

หลังขับมาที่ถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ

ในพื้นที่หมู่สามตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
ช่วงประมาณเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองตีห้าห้านาที
ที่เกิดเหตุพบศพเป็นชายุคประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
สภาพศพถูกรถชนแล้วก็เหยียบร่าง

คุณจำไว้นะแขนสั้นสีส้ม

แล้วก็เสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ
นายสมชายหมวดทองอายุสี่สิบแปดปี

คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้กู้ภัยได้รับแจ้ง
จากทางพนักงานปั๊มน้ำมัน
พบผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อแขนสั้นสีส้ม
กางเกงขาสั้นสีขาวก็คือคนเดียวกันนี่แหละฮะ
นอนอยู่ริมถนนหน้าปั๊มช่วงประมาณตีสี่
นี่กลัวว่าจะรับอันตราย
จากบริเวณดังกล่าวมีรถบรรทุกขับเข้าออกปั๊มตลอด
ทีนี้กู้ภัยมาครับกู้ภัยปลุกให้เขาตื่นขึ้นนะ
และนายสมชายคนนี้คือไม่ยอมที่จะให้กู้ภัยพาตัวไปส่งบ้าน
นายสมชายลุกขึ้นแล้วก็พยายามเดินไปตามถนน
คุณผู้ชมกู้ภัยพยายามช่วยครั้งแรกนะ
จะไปส่งเขาไม่ยอมให้ส่งเขาก็เดินอยู่ข้างถนนแบบนี้
พอกู้ภัยได้รับแจ้งอีกทีพบว่าผู้ชายคนนี้
ที่เมื่อกี้เพิ่งไปปลุกเองกลายเป็นศพแล้วนะครับ
เรื่องต้นจากการสอบถามญาติผู้ตายที่มายืนยันตัวบุคคล
เล่าให้ฟังว่าผู้ตายมักจะชอบเดินมานอนบนถนนประจำเลย
อกจากนี้ยังเคยมีประวัติเสพยาเสพติด
เคยไปบำบัดมาแล้วและผู้ตายก็ติดสุราเมาอยู่เป็นประจำ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตก็สันนิษฐานว่าน่าจะถูก
รถบรรทุกตรงนี้แหละฮะที่แล่นผ่านไปผ่านมาชน
ผู้ชายคนนี้ยืนเดินอยู่ริมถนน
นะครับก็อาจจะเซไปเซมาด้วยนะฮะ
แล้วคุณผู้ชมฮะตำรวจจะตามตัวคนขับรถ

เพราะถือว่าก็ชนแล้วหนีเหมือนกันนะครับ